สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อะไรก็
อน พี่หนุ่มอยู่ๆก็ยื่นสองแผ่นนี้มาให้หนูก่อนเข้ารายการ ทำไมหรอ ห้าสี่สามสอง
แล้วก็ยื่นมาไงมินมินหนูก็ฮะอะไรคะแล้วก็ยื่นมาเลย

ต้องสารแหน่เรื่องฉันฉันไม่ได้นึกออกป่ะต้อง อยากรู้ไง
แต่เขาไปวัดหลวงปู่หงมานะ เออไปไปไหว้หลวงปู่ อืม
หนุ่มใช่ว่าไม่รู้หนุ่มรู้ก็ฉันส่งรูปให้หนุ่มดู
ก็รู้แต่เขาเข้าใจว่าแม่ไปรอดท้องช้างเพื่อแบบสะดอกเคาะก่อนขึ้นศาลหรือเปล่า

ว่าเออ ทำไมถึงไปลอดท้องช้างเพราะอะไรเพราะว่าสู้กับช้างอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะคนอย่างเธอน่ะเจอคนอย่างเธอทุกวันอะ
ศัตรูมันเยอะมารพจนมันเยอะอย่างน้อยถ้าสมมุติช้างมีจริงตัวใหญ่มันจะเหยียบอีพวกมารพจนพวกนี้

มาค่ะดาริวยังนะคะ ก็สืบเนื่องจากที่จริงๆตั้งแต่ที่เราเล่ากันไปแล้วแหละว่า
เป็นกลุ่มที่สามแล้วก็หนีออกนอกประเทศไป
แล้วกลับเข้ามาเนี่ยเช็คแล้วเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยประมาณกลางเดือนธันวาคม
ไปออกรายการกับซาร่าเรื่องที่ว่าจะแต่งงานกัน
สุดท้ายแล้วก็โดนรวบคาสนามบินภูเก็ต
จังหวะที่จะเดินทางออกนอกประเทศกลับสิงคโปร์
เนี่ยค่ะซึ่งจริงดาริวเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่ให้การอะไร
เขาขอขอทนายหรือไม่ก็คนที่เขาไว้ใจ

ซึ่งดาริวยังเนี่ยก็ถือเป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชนค่ะ
ล่าสุดจริงๆถ้าถ้าถ้าเมื่อคืนใครได้ดูไทยรัฐนิวส์โชว์ก็คือว่า
มีทนายออกมาร้องเรียนเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันว่า
อยากที่จะให้ดำเนินการขยายผลไปเรื่องที่ว่า
แล้วในช่วงระหว่างเวลาที่ดาริลอยู่ที่ประเทศไทย
ใครให้ที่พำนักเหมือนกับว่าอยู่กับใครอะ
เพราะว่ามันเข้าข่ายกฎหมายว่าคุณให้ที่หลบซ่อนผู้ต้องหา

ใช่แล้วก็คือทนายบอกว่าจริงซาร่าก็ถือว่าคุณจะไม่รู้จริงเหรอ
ในเมื่อแบบว่าที่สามีอะอยู่ด้วยกันคุณจะไม่รู้หรอว่าเขาโดนหมายจับ
แล้วคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยเท่ากับว่าคุณให้ที่พักพิงไหม
แล้วก็มีการขยายผลเพิ่มเติมว่าอยากรู้มากกว่าว่า
ใครกันนะที่มีอำนาจพอที่จะทำให้สตมไม่เห็นหมาย
และทำให้ดาริวเดินทางออกนอกประเทศและเดินทางกลับเข้ามาได้โดยที่ไม่โดนจับ

เขาไม่มีหมายเขาก็เดินเขาบอกว่าเดินทางเข้าออกปกติเลย ที่ซาร่าบอก ใช่คือเหมือน
คือประเด็นคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าเขาส่งเรื่องคือส่งหมาย
เข้าทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วและทางนั้นเขาก็บอกว่าเออมันเข้าระบบไปแล้ว
แต่พอเอาเข้าจริงปรากฏว่ามันไม่ได้เข้าในระบบ

เขาบอกว่า เราก็ไม่ได้รีเช็คเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการก้าวไก่หน้าที่กัน
เมื่อเขาบอกว่าเข้าระบบแล้วก็เลยไม่ได้มีการไปแบบว่าถามจี้หรือถามตามอะไรแบบนี้ค่ะ
เห็นดาริวก็บอกเขาอะไรนะให้สัมภาษณ์เขาไม่ไม่รู้

พี่มดได้คุยกับเขาเป็นภาษาไทยบ้างไหมตอนที่เคยรู้จักเขาอะ

คือทุกคนจะรู้จักเขาคือประมาณเมื่อก่อนอะ

คุณนี่รู้จักคนที่ก็เป็นคดีเยอะเหมือนกันนะ คุณเนี่ย

ใช่แม่ชอบรู้จักก่อนที่เขาจะเป็นคนดังแล้วมีคดีเนาะ

จะไม่ให้เขาถ่ายรูปเหรอให้ทำยังไงวะ ก็พี่มดคนดัง
ไม่แต่จริงนะคนรอบข้างคุณแม่ที่เคยขอถ่ายรูปคุณแม่

ก็ออกไปเจอคนอยู่แล้ว เวลาคุณถ่ายคุณต้องยืนถ่างขาอย่างเงี้ย

ใช่ฉันไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะอยู่แล้ว

เหมือนดาราคนแบบให้ผู้จัดการมาบล็อกไม่ใช่ก็เหมือนแบบเจอกับตัวบางทีแบบ
ไม่ได้ดังขนาดนั้นเนอะใครจะถ่าย แม่ดังจะตาย แต่ก็ต้องระวังว่า

มะตูมเนี่ยสติ อืม อ๋อเหรอคะ อืมอะกลับมาที่ดาวริว
อย่างคือล่าสุดเนี่ยหลังที่มีการพาดพิงใช่ไหมคะซาร่าคาซิงกินี
มาที่ ดี เอส ไอ ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าด้านหน้าก็คือเข้าประตูหลังชั้นใต้ดินของอาคาร ซึ่งทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
คำดาริวยังเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็เตรียมนำตัวส่งฝากขัง
อาญารัชดาด้วยกำหนด สิบสอง วัน ก็คุมตัวดาริวไปขึ้นรถตู้กระทรวงยุติธรรม
ซึ่งซาร่าก็เดินตามหลังมาแล้วขึ้นรถตู้ไปด้วยกัน
ในชั้นศาลมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมนี่นี่ซาร่าขึ้นไปนั่งแล้ว ซึ่งดาริลก็ไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคะ
แต่ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในท้ายคำร้องขอฝากขังเนี่ย
ทาง ดี เอส ไอ ยื่นคัดค้านการประกันตัวเพราะถือว่า
เป็นคดีที่มีมูลค่าความเสียหายจำนวนมากแล้วก็เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีออกนอกประเทศ
เพราะว่าเอาจริงจริงก็หนีหมายจับมารอบนึงแล้ว อืม
ด้านนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของดาริลก็บอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างทำเรื่องขอประกันตัวแล้วขอใส่กำไร อี เอ็ม
เพราะไม่มีพฤติการหลบหนี โดยมีการเตรียมหลักทรัพย์เงินสดไว้หลักล้านบาท
เพราะมีข้อกำหนดเรื่องการเป็นชาวต่างชาติก็ต้องใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดเท่านั้นในการยื่นขอประกันตัว
ถามว่ากังวลเรื่องคดีไหมทนายบอกไม่กังวลนะคะ
เพราะดูพยานหลักฐานแล้วมองว่าทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวข้องกับดาริล
ส่วนกรณีที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรที่มาร้อง ดี เอส ไอ ว่าให้เอาผิดซาร่ากรณีให้ที่พักพิงสนับสนุนดาริลเนี่ย
ก็บอกว่าเรื่องนี้จริงซาร่าก็ยังไม่ทราบเรื่องนะคะ
ซึ่งพอเข้าสู่กระบวนการฝากขังอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ซาร่ามีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว เสนอหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสน บาท และขอติดกำไลเท้า อี เอ็ม แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ซึ่งศาลบอกว่า ศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งว่าพฤติการเสียหายหลายคดีแล้วก็มูลค่าเนี่ยมันกว่าพันล้านบาท
ผู้ต้องหาถูกหมายจับมีการหลบหนีและเป็นชาวต่างชาติประกอบกับพยานหลักฐานชั้นสอบสวนพบว่ามีเงินเข้าบัญชีผิดปกติ
และพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวมาท้ายสำนวนด้วยเลยน่าเชื่อได้ว่า ถ้าปล่อยตัวไปอาจจะหลบหนีได้เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว

เสียง ซาร่าสักนิดหนึ่ง ไป ฟังเสียงสักหน่อย อืม พยายามให้กำลังใจเขาอยู่เรื่อย เขามีท่าทีเครียดอะไรขนาดไหนบ้าง ๆเอ่อก่อนหน้านี้ก็มีเครียดนะคะ เพราะว่าในในส่วนตัวเขาเองก็ก็ ก็ สื่อสารกับเราเสมอว่าเออเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยค่ะแบบเรามาอยู่จุดนี้อะไรเงี้ยเขาก็ก็ก็เครียดแหละมีมีมีร้องไห้บ้าง ไปค่ะ เนี่ยคือทนายวรวุฒิไม่เห็นไหมฮะ

อดีตเป็นทนายความของทางครูปรีชา

ทนายวรยุทธ์บุญวงศ์

ใครนินทาพี่หรือพี่พาดพิงใครไปเมื่อกี้ ใส่แมสก่อน นะฮะ

แม่ปรับอารมณ์ทันไหมเนี่ย
ให้เขาสบายใจเมื่อเขาตื่นก็บุญแล้วมึงอย่าไปปั่นเขาให้อยู่เฉยๆดีแล้ว
เขาง่วงเหรอคะวันนี้เขาง่วงเหรอคะ อ๋อ ก็ก็ง่วงก็ไม่อ่านไงข่าว

ใครทำได้ในโลกนี้ดูสิทีวีอ้าวกูก็ไม่อ่านถูกต้องไหมล่ะ

คุณวิศนุวิศนุคุณวิศนุ คุณวิศนุเครืองาม
ทำไมครับ เขาบอกว่าวันนี้มีการวางไทม์ไลน์เลือกตั้งแบบว่า
มันก็แววมาว่ากุมภาน่าจะยุบ ยุบสภาก่อนสักเดือนหนึ่ง ยุบสภาเหรอ
ยุบก่อนใช้คำว่ายุบก่อนสักเดือนหนึ่ง สักเดือนหนึ่ง
แบบว่ากฎหมายเลือกตั้งทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จหมดก็น่าจะยุบสภา
แต่ประเด็นคือตอนนี้ถ้าสมมุติเราดูที่การประชุมรัฐสภาเนี่ย
เข้าไม่ครบ ไม่ครบไงแม่ ไม่ใช่กูก็นับองค์องค์ประชุมที่เหลือสิ
แต่เนื่องจากวันนี้ต้องยอมรับว่ารู้สึกหนุ่ม

อีบ้า อีบ้า น่ะ เออนี่ดูดิ
อวินโดคู่อะไหนพี่มดลองทำหน้าตรงมองกล้อง

มดดำมันมันใช่นะเนี่ย
เอานุ่มเธอก็ไปเอารูปพ่อเธอมาดูสิเหมือนปะล่ะ

อะไรเลยจริง ผู้อาศัยบ้านฉันนะคะ เขารู้ตัวไหม แรงมาก

กันนะฮะ ตีบ้างโกรธบ้าง แต่ตอนนี้ ตีกับพ่อเนี่ยเหรอคะ

ฉันเพิ่งเสร็จงาน ไม่ฉันรู้สึกผิดบาปมาก ก็เขาลำ
เลยเธอ เขาขี่จักรยานเล่นกับหลานแล้วหกล้มจะต้องไปผ่าตัดแขนอะไรอย่างเงี้ย ผิดบาปอะไร ใครพ่อเหรอทำไมอะ อ๋อแล้วพี่

ไปวิทำไมไม่รับโทรศัพท์ไม่ได้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนบาป

ชีวิตเนี้ยต่อให้คุณไปหลายวัดไปไหว้หลวงปู่หงไป

ฉันก็ไปทำตามสัญญาที่หลังสัญญากับหลวงปู่หงก่อนเขาตายแล้ว

คุณไม่ให้ความเคารพด้วยใจจริง

หลวงปู่บอกไม่เอาพอแล้วไม่อยากจะเล่าแล้ว

ในขณะเดียวกันคุณวิศนุเครืองาม
รองนายกรัฐมนตรีเขาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีรัฐบาลหารือ

แต่มีเงื่อนไขอยู่สามอย่างคือ
ยุบสภาก่อนหมดสมัยประชุม

ยุบสภาหลังปิดสมัยประชุม

ปล่อยให้สภาหมดวาระไปเอง

ถูกต้องไหมฮะ แต่เขาบอกว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้คือ ใช่ค่ะ
ยุบสภาหลังปิดสมัยประชุม

มันก็เป็นแบบสามสามกรณีคือ

ทั้งสามอย่างเนี่ยมันจะมีวิธีการแตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเชิญกรกตมาหารือกัน

ตอนนี้ก็คือถึง ยี่สิบสี่ มีนา นะฮะ ใช่ค่ะ

ยืนยันว่าดำเนินการทันบางคนบอกอ้าวแล้วจะทันการเลือกตั้งเหรอ
ส่วนเรื่องงบประมาณตนก็ได้ถามกรกตไปแล้ว
การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะฮะ

แน่นอนฮะแล้วก็วันการเมืองวันละนิดเนาะ
เพราะหลังจากนี้ปุ๊บการเมืองจะเข้มข้นเข้มข้นจริง
ยิ่งกว่าละครค่ะซึ่งก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เราจะได้เลือกตั้งแต่ปีนี้เราได้เลือกตั้งแน่นอน

ถ้าสมมุติไปยุบยี่สิบสี่ตามรัฐธรรมนูลเนี่ย
ก็จะอีกหกสิบวัน มีนา ค่ะ
เมษาพฤษภาเราได้น่าจะได้เลือกตั้งช่วงพฤษภา
เห็นเขาบอกว่าถ้าวางเป็นตุ๊กตาไว้เอาตามที่หมดวาระ ยี่สิบสี่ มีนาคม
เราจะเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคม

หรืออาจจะทีก็ช่วงที่แบบมันจะมี
คุณไปดูว่าเขามีวางรองวิกเอ็นไว้ช่วงไหนตรงนั้น

แล้วมันจะเลือกตั้งจริงเหรอสภาก็ล่มบ่อย
เพราะว่าการเลือกตั้งทีนึงเนี่ยมันใช้งบ ห้าพัน ล้านล้านบาท
ล้านล้าน ห้าพันล้านบาทถูกต้องไหมฮะ

เขาบอกมีกรกตเนี่ยมีงบประมาณที่เหลือจากปีก่อนก่อน
แล้วก็รัฐบาลก็จะใส่เงินเพิ่มไปอีก

ตอนนี้รัฐบาลมองยังไงหลังจากที่การประชุมเปิดมาปุ๊บสิบ
มกราคมล่มอีกแล้ว
คุณวิศนุกล่าวว่า ก็ไม่รู้จะมองยังไง
เพราะการที่สภาร่มมีทั้งร่มโดยตั้งใจ
ซึ่งเป็นเทคนิคทางการเมืองที่ไม่อยากให้กฎหมายผ่าน

แม้ในสมัชชาสหประชาชาติยังมีการทำอย่างนี้เลย
แล้วก็ล่มแบบไม่ตั้งใจ
แบบไม่ตั้งใจตอนนี้คือสอสอทุกคนก็ต้องลงพื้นที่

จากบางคนติดธุระและคิดว่าสอสอคนอื่นมา
ก็ต่างคนต่างนึกว่าคนนู้นคนนี้จะมา

ก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกขาดเราคนเดียวอย่างนี้เน
ขณะเดียวกันนายสุชาติตันเจริญ

ก่อนเข้าสู่วาระการประชุมเนี่ยนายสุชาติก็แจ้งให้ทราบ
ถึงกรณีนายนัทธวุฒิกองจันดี

ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะฮะ ค่ะ
แล้วก็มีนายเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์
สอสอบัญชีรายชื่อจากพรรครวมพลัง

เป็นผลให้สมาชิกภาพสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูล
ปัจจุบันสอสอของเราเนี่ยเหลืออยู่เพียงสี่ร้อยสามสิบสองคนนะฮะ
มีองค์ประชุมครึ่งหนึ่งก็คือต้องสองร้อยสิบหกคน
จากนั้นก็มีการเข้าสู่วาระการประชุมเพื่อ
พิจารณาพรบกัญชงกัญชาเนี่ย
ตามที่คณะกรรมธิการวิสามันพิจารณาเนี่ย

กดออดเรียกคนมาแสดงตัว รออยู่ยี่สิบนาที

มันจะต้องมีสองร้อยสิบหกมาอยู่ที่มีประชุมสองร้อยยี่สิบจากสองแต่ปรากฏว่า

สองร้อยสามคน อ้าว ถ้าเกิดเกิดสองร้อยสิบหกเนี่ยเกินสองร้อยสิบหกก็เปิดประชุมได้ถูกไหมแม่

เหลือสองร้อยสามคน ไปไหนอะ ไปไหนอะ
เขาไม่ได้ปิดประตูเอาไว้เหรอคะว่าแบบห้ามเข้าห้ามออกอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเขาก็ไม่ได้อยากจะสนับสนุนให้มันผ่านไง

ก็เลยแบบมันก็ทำให้มีการปิดการประชุม
ถือว่าเป็นการสภาร่มครั้งที่สี่นะฮะ หมายความว่าเขาอยู่ตรงนั้น

นี่คุณผู้ชมส่งมาเยอะเหมือนกันนะบอกว่าโห

ตอนนี้มันเป็นพรบกัญชงกัญชา

เขาไม่เอาไม่เอาเพื่อไทยชัดเจนอยู่แล้วว่า

ซึ่งพวกนั้นเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้ลงคะแนนแล้ว

รัฐมนตรีก็ไม่อยู่อะรัฐมนตรีอยู่ไหมล่ะ

โอเค ดูนะครับ ตัวล่มเนาะ

ก็มีข่าวเด้งฟ้าผ่านะครับ

ถูกโยงสินบนทุนจีนสีเทาด้วย

คือเรื่องนี้นะฮะนายสมศักดิ์เทพสุธินนะครับ

ท่านได้ลงนามนะฮะในคำสั่งเรื่องมอบหมาย

เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ

และรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

พันตำรวจตรีสุริยา

ก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

แล้วก็ให้รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ

เพื่อให้การบริหารงานของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้น

ธรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ

การปฏิบัติหน้าที่ราชการที่เหมาะสม
กับภารกิจในความรับผิดชอบของส่วนงานราชการ
ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ของทางราชการ

ตามมาตรา ยี่สิบ และมาตรา สี่สิบหก
บริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ
วงเล็บฉบับที่ห้าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าโดยมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวยังรายงานนะครับว่าก่อนหน้านี้ทางคุณไตรฤทธิ์เนี่ยครับ
แลกกับการปล่อยตัว

โอ้โห แล้วเขาว่าปล่อยไปจริงๆด้วยใช่ไหม

ค่ะ

แถม เรียกเงินอีก สี่ล้าน เพื่อแลกปล่อยตัว เอ้ย ห้าล้านห้า

แต่คุณชูวิทย์ส่งไม้ต่อเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ

ตอนนี้คุณชุวิตเปิดเรื่องใหม่แล้วพี่มดต้องชอบแน่
พนันออนไลน์ อืม อ๋อ

แล้วเปิดคุณชุวิตบอกว่าเปิดเปิดตลาดใหม่แล้วพนันออนไลน์
ในโซเชียลแชร์กันที่บอกว่าดาราเด็กเนอะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้โหตกใจ ไปอ่านสิ อ่านอ่านเลยอ่านเลย อ่านเลยอยากฟัง พี่หนุ่ม ไม่ได้เขาเขากำลังสืบกันอยู่พี่ ก็เหมือน มันข่าวมันเป็นยังไงล่ะ

เคยเป็นดาราแล้วก็ตรงนี้ก็ร่ำรวย แบบมีตึกอืม
หรือเจ้าของที่เป็นเงินทั้งหลายเนี่ยก็ต้องรู้จักเขาเวลาแบบเจอเขาพูดได้แค่สองประโยคแค่ว่าดีครับพี่เหมาะสมครับท่าน
พูดได้ประโยคได้ประมาณนี้อย่างเงี้ย ใช่เวลาเจอคน ใช่ หมายถึงว่าเราเราเจอคนเนี้ยเหรอ ดีครับพี่ ดาราเด็กเหรอ
อดีตดาราเด็กเหรอ เขาเขา ไม่รู้ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีผลงานเลยแม่ เขายังเป็นดาราอยู่ อดีตดาราเด็ก
คือเป็นอดีตดาราเด็กหรือว่าเป็นดารานักแสดงที่อายุน้อย น้อยเข้าวงการแต่อายุ
ก็ยายดิวก็ออกมาพูดเห็นไหมล่ะยายดิวออกมาเสียชุดใหญ่เลย

คุณพระดำเอาเรื่องของแม่น้องอะไรเนี่ย
น้องที่ติดแพทย์ซึ่งหลายหลายคนก็อย่างที่เราพูดว่าเออ
ถ้าสมมุติตัวเองคิดก็คือหลายคนก็ทำบุญไปแล้ว
ถ้าแม่ไม่พูดว่าไงรู้ป่ะไม่พูดแหละ
ได้เงินแล้วคือจบ ถ้าแม่ไม่เสียกลับมาคำนี้นะทุกคนก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก จบ
ก็ถือว่าให้ทุนเด็กแหละเรียนหนังสือไป
คือตอนแรกเนี่ยมีเด็กคนนึงชื่อน้องวิน
น้องวินเนี่ยอายุสิบแปดปีนะฮะถือว่าเป็นเด็กนักเรียนเรียนดีเลยแหละ
แล้วก็สอบติดหมอนั่นแหละนะฮะน้องวีน
ซึ่งเขาเป็นนักเรียนแห่งนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพัทธรุง
เขาสอบคัดเลือกเป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่หาดใหญ่
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นก็มีบอกว่าเนี่ย น้องเป็นเด็กดีนะน้องเป็นเด็กเรียนดี
กำลังหาเรื่องทุนขาดแคลนเรื่องทุน เขาบอกว่าก็เลยเปิดรับบริจาค
แต่ก็มีคนมาแฉว่าน้องเขาไม่ได้จนอย่างที่คิดนะ
แรกปุ๊บวันที่แม่รู้ว่านักข่าวจะมาบ้านปุ๊บแม่ทำไงรู้ไหมหนุ่ม
ทำหน้าดำ ให้น่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าอย่างนั้นเหมือนเป็นการจัดฉากขึ้น
เขาบอกว่ามีคนโอนเงินไปช่วยเหลือจำนวนมากต่อมาน้องเขาก็ถูกแฉกลับ
ฟังเราสักนิด เราผิดไปแล้วอย่าด่าเยอะนะเราสำนึกผิดไม่ทัน
ตั้งแต่ทำเคสแบบนี้มาไม่เคยเสียใจและเสียความรู้สึกแบบนี้เลย
ว่าแม่เราปกป้องเต็มที่จนไม่ลืมหูลืมตาเพราะอยากให้น้องเนี่ย
ได้มีเงินเรียนหนังสือ จนมีคนเนี่ยโทรมาเตือนว่าก่อนที่จะ ค่ะ
ทำเคสเนี้ยเช็คดีหรือยัง อืม
มันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่คุณเข้าใจซ่อนอยู่ก็ได้นะ

เพราะข่าวนี้เราไม่ได้ลงพื้นที่เอง
เพียงแต่เล่นข่าวต่อมาเพราะตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ภาคเหนือ
หลังจากนั้นก็มีคนโทรมาด่าพวกเรามากมายว่า
ร่วมกันหลอกลวงขอรับบริจาคเงิน
เหมือนกับว่าเป็นแก๊งร่วมกับครอบครัวนี้
บอกตรงว่าตอนนั้นเครียดมาก
จนยังไงก็บอกว่าอะคนก็มาบอกจนยังไง
ใช้นาฬิกาที่เด็กถ้ายากจนจริงไม่มีปัญญาซื้อได้หรอก
แม่ใส่ทองเที่ยวผับดื่มเหล้า
ขับรถเก๋งหรูพาลูกเที่ยว
เด็กบอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยกินหมูกระทะ
ก็ใช่สิหมูกระทะเด็กไม่กิน
แต่พาไปกินไก่ทอดตามห้างดัง
เราบอกว่าให้แม่ลูกเนี่ยออกมาแถลงข่าว
ออกมาขอบคุณแจ้งยอดแล้วก็ปิดบัญชีซะ
แต่แม่ลูกบอกว่าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรแล้ว ได้เงินมาแล้วมันจบแล้ว
ถ้าแม่ไม่พูดคำนี้มันอาจจะไม่เป็นข่าว

ถูกได้เงินมาแล้วมันจบแล้ว แล้วที่ช้าใจสื่อส่วนกลางขอไปดูไปที่บ้านนะ
กลับโดนปฏิเสธจากแม่คนที่ชื่อทีพโดยอ้างว่า
น้องเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือไม่พร้อมพบสื่อ

เราก็ถือว่าก็กลับถูกจากปฏิเสธจากแม่นั่นแหละเออ
ขอร้องว่าเนี่ยออกมาขอบคุณคนที่บริจาคสักนิดนึงไหมนึกออกไหม

เอ้า คุณมาทำข่าวเอง คุณก็แก้เองสิ
เราจบแล้วเราได้เงินมาแล้วไม่พูดอะไรแล้ว
แรงเหมือนกันนะไม่แต่ไม่แต่ว่า เต็มคาราเบล

แต่ปรากฏแม่มาตอบอย่างนี้ไงเอ้าก็พวกคุณมาทำข่าวกันเอง
คุณก็แก้เองสิเราจบแล้วได้เงินมาแล้ว
ไม่พูดอะไรเยอะ
ก็เขาไม่ขอบคุณไงก็แม่บอกงั้น

ก็เลยไปที่บ้านของน้องวีนอีกครั้งหนึ่ง

ก็ให้ไปแล้วอะก็ถือว่าส่งเด็กคนนี้เรียนไปแล้วกันก็ไม่เป็นไรหรอก
แต่คือแม่ก็ต้องแบบนิดนึงอะ

วันหนึ่งเด็กคนนี้ถ้าสมมุติเป็นหมอเก่ง

เอาจริงเราจะปล่อยผ่านคนแบบนี้ให้เติบโตในสังคมไปในทางที่ผิดจริงเหรอ

เราจะคิดแค่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเป็นทุนให้น้องเรียนแค่นี้
ปล่อยให้น้องโตไปกับพฤติกรรมแบบนี้จริงเหรอ
แต่อย่าลืมว่าน้องไม่ได้เป็นคนออกมา
ใช่แต่อย่างที่บอกว่าเอาจริงคือตอนนี้มันก็ยังไม่สามารถ
มันสองไงทุกคนตอนแรกคน พูดอย่างนี้ มันยังไม่สามารถฟันธงได้
เขาตอนแรกเพจสงสารว่าเด็กคนนี้สอบติดหมอถูกต้องไหม
แล้วเด็กไม่มีเงินเรียนหนังสือ หลังจากนั้นปุ๊บก็ยังไม่ได้รู้ ค่ะ
จนแม่นั่นแหละแบบตอบคำถามได้เงินแล้วคือจบอะไรอย่างนี้
มันก็เลยเริ่มเป็นการขุดคุยขึ้นเรื่อยเรื่อยอืมแต่คนนี้อ้าวหนึ่ง
ถ้าน้องเขาออกมาแบบว่าเป็นคนทำเพจทำอะไรเอง
ค่อยว่าไปอย่างถูกต้องไหมเราก็ต้องไปดูว่าใครเป็นคนทำผิดค่ะ
ก็ที่แม่เขาถึงถ้าอย่างนั้นแม่เขาจะกล้าพูดเหรอว่า
คุณเนี่ยเป็นคนมาทำข่าวเองคุณก็แก้เองสิ
คือเอาจริงมันไม่ได้ฟันทงเนาะว่าสรุปแล้วน้องเขาจนจริงไม่จริงหรือยังไง
แต่แค่รู้สึกว่าคือถ้าคุณแม่เป็นห่วงน้องรักลูกจริงรัก

ไม่รู้อะจนที่ไม่มีเงินไปเรียนหมอแล้วกันเอาใช้คำนี้ละกัน
ถ้าแม่บอกอะเงินก็อาจจะมีกินแต่เขาไม่มีเงินส่งลูกเรียนอะ
สมมุติว่าคือต่อให้เป็นแบบนั้นจริงหรืออะไรก็ตาม
มองว่าถ้าแม่รักลูกจริงและอยากให้ลูกเติบโตไปในสังคมที่เขาอยู่
แล้วเขามีความสุขและได้เรียนจนจบหมอและเป็นหมอที่ดีจริงอะ แม่ต้องออกมาขอบคุณอย่างแรก
แม่จะต้องมาแจ้ง แจ้งยอด ก็ ใช่ไงแม่ต้อง แม่ต้องไม่พูดแบบนี้อะ เพราะว่าเพราะว่าพอเป็นเคสแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันพูดเลยจริงๆว่ามันจะไปตกที่ลูกแม่นะ ใช่ก็ถูกแต่เด็กบางทีมันไม่รู้เรื่องด้วยหรอก ถูก แล้วดูว่า เด็กอะเขาที่เขาไปดูอะ ไอเด็ก ใช้ Apple Watch ใช้อะไรเงี้ยมันก็แบบว่า เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาตัวเขาจนนี่ เด็กไม่รู้เรื่องอยู่ อะไม่รู้ว่ารู้หรือไม่รู้แหละ อื ม อืม
ถูกต้องไหมล่ะคนที่ไปบอกต้องไปค้นว่าแม่เป็นคนพูดว่าจน

ตอนที่เหมือนลงพื้นที่ไปทำข่าวอะเหมือนคุณครูหรือชาวบ้านอย่างเงี้ยก็
เขาก็มีการออกหรือผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็มีการออกมาพูดเหมือนกันว่า
น้องไม่มีเงินจริงครอบครัวนี้ยากจนจริงหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือมินว่าตอนนี้ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าจนจริงไม่จริงแล้วแหละ
มันอยู่ที่ ท่าที ของแม่ มากกว่า เหมือนเมื่อวานอะเมื่อวานที่คนเขาเครียดมากอะ
คนที่เขาบอกว่าขายโจ๊กหมูอะมันมันประเด็นเดียวกัน
คือปกติเขาขายเขาขายลูกชิ้นไก่เขาขายน้ำอัดลมหน้าโรงเรียน
อยู่ดีคนไปบอกว่าเขาขายขายโจ๊กหมูซึ่งมันผิดมาก
ถูกต้องไหมล่ะแต่เหมือนกันว่าอันนี้น้องเขาเหมือนกันว่า
น้องเขาไม่ได้เป็นคนบอกว่าผมเนี่ยยากจนนะครับผม
ขอเงินนะครับถ้าอย่างนั้นอะ โอเคน้องผิด เอาจริงไหม
ข่าวเนี้ย พี่ทิ้งแต่วันแรกเลย จริง เหรอ ทำไมคะ?
มีคนแจ้งพี่มาใช่ไหมว่าแบบว่าว่าแบบช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อย ใช่
พี่ไม่เคยพี่พี่ไม่เล่นเลยพี่ทิ้งพี่พี่ทิ้งเลยอะ
พี่ไม่เอาเลยไม่แตะไม่ยุ่งเลยตั้งแต่แรกเลย
มันมีสองฝ่ายใช่ไหม ไม่ใช่มีสองฝ่ายคือผมรู้สึกว่ามัน
มันมันเคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว มันเคยมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว เคยมีเคส
แล้วมันก็เกิดขึ้นอีก แล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่ให้ความสนใจ อืม
มันก็จะเกิดขึ้นอีก เรื่อยมันก็จะกลายเป็น pattern นี้ มันก็เป็น pattern
นี้สุดท้ายก็เดี๋ยวก็จะออกมา แล้วยิ่งรู้ว่าทำสำเร็จ อืม
ก็จะแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่ยุ่งดีกว่า
ก็เป็นไปตามเป็นตามกรรมตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกหนึ่งในโซเชียลที่พูดถึงประเด็นที่ว่า
ทำไมถึงแบบติดคณะหมอแล้วทำไมเป็นเป็นครอบครัว เออ ใช่ ไป ไปกู้ก็ได้ ใช่ไหม
คนเนี่ยคนถามเยอะมากว่าเรียนหมอเขาห้ามกู้กยศเหรอ เขากู้ได้ กู้ได้
แต่หมายความว่าตรงนี้คนมองว่าทำไมพอติดคณะหมอแล้วเนี่ยถึงมีอภิษฎหรือมีอะไรก็ได้ที่ออกมาเรียกร้องว่า
เราไปตั้งมาตรฐานเองถูกต้อง ทำไมทั้งที่คณะอื่นเช่นอาจจะเป็นบัญชี
อาจจะเป็นการตลาดอาจจะเป็นการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยคือคนอะมีมีมุมมองว่า
เพราะว่าเป็นอาชีพที่เสียสละช่วยเหลือชีวิตคน
ทำบุญได้บุญเป็นอาชีพที่แบบว่ามีเกียรติ

ข่าวที่ฉันจำฝังใจเลยคือที่แม่น่ะฆ่าลูกตัวเองอะที่ค่อยๆเอายากอกยากอกแล้วลูกป่วยลูกป่วยลูกป่วย
มีการบริจาคกันหมดเลยเราอยู่ ในในในสังคมที่สงสารอะ ใช่ใช่
แต่หมายถึงว่าเราลืมไปว่าเฮ้ย ถ้าสมมุติโอนคนละร้อยร้อยคนเท่าไหร่อะ
พันคนเท่าไหร่อะ อืม แล้วก็ไม่ไม่แจ้งด้วยเนาะ
บาทล้านคนก็ล้านหนึ่งค่ะ มาเรื่องนี้ทุกคน โอเค เรื่องหนึ่งครับวันนี้ที่คนพูดถึงเยอะ
เมื่อคืนมีใครได้ดูเปิดปากกับภาคภูมิบ้างอะไรนะขำอะไรอะ
กลัวไงกลัวสายชาร์จเพื่อนคนอื่น
ไม่ใช่สรุปไม่ใช่สายชาร์จ ใช่มามาแก้ความเข้าใจผิดกันก่อน
ตอนนี้หลายคนระแวงสายชาร์จแล้วว่าแบบเฮ้ยสายชาร์จดูดข้อมูลทำเอาโดนแฮ็ก
เงินออกจากบัญชีหมดเกลี้ยงบัญชีจริงไหมวันนี้ยืนยันตรงนี้ว่าไม่จริงนะคะ
สายชาร์จทำไม่ได้คือสายชาร์จมันก็คือมีแค่ปลายทางกับต้นทาง
มันจะเชื่อมต่อข้อมูลได้ก็แค่ปลายทางกับต้นทางเท่านั้นมันออกไปที่อื่นไม่ได้
ซึ่งวันนี้คนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
คือธนาคารแห่งประเทศไทยที่เขามีการหารือกับสมาคมธนาคารไทย
เขาย้ำเลยว่าสายชาร์จจะจริงจะปลอมไม่สามารถดูดข้อมูลหรือว่าโอนเงินแฮ็กเงินออกจากบัญชีได้ อืม
อย่างเดียวเลยที่มันจะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือ
คุณอาจจะไปติดตั้งแอปโดยที่คุณไม่รู้ตัว
แล้วก็เหมือนกับใช้โปรแกรมรีโมทหรือว่าควบ
คุมเครื่องเราจากที่อื่น
ซึ่งไอโปรแกรมรีโมทจริงปกติมันก็มีอยู่แล้วนะคะ

สถาบันการเงินต้องพัฒนาเครื่องมือ
และการตอบสนองให้เท่าทันอย่างสม่ำเสมอ
และพัฒนากลไกความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
แล้วก็ให้ทุกคนฟังไว้เลยนะคะ
แต่จริงแล้วก็คือทุกคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนั่นแหละ
ไม่ให้ถูกโจรกรรมข้อมูลไม่ให้ถูกแฮ็กไม่ให้ถูกรีโมทนะคะ
ที่มีแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักหรือว่าไม่น่าเชื่อถือ

อย่าดาวน์โหลดโปรแกรมนอกเหนือจากแหล่งที่ได้รับการควบคุม
คืออย่าไปโหลดของเถื่อนนะคะ อันนี้อันนี้สำคัญมากนะคะ สำคัญมากนะคะใช่ใช่ใช่อันนี้น่ากลัว
ต mobile banking ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอยู่เสมอ เพราะว่าคือทาง mobile banking ธนา
มันจะสามารถป้องกันการถูกรีโมทเครื่องหรือว่าควบคุมเครื่องทางไกล
อย่าใช้โทรศัพท์มือถือที่ไม่ปลอดภัยมาทำธุรกรรมทางการเงิน
ถามว่ามือถือที่ไม่ปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินคืออะไร

มันก็คือที่ไปเหมือนปลดล็อกตามร้านตู้โทรศัพท์มือถือค่ะ
แต่คุณไม่สามารถทำอะไรของคุณได้เลยเพราะคุณต้องไปให้ที่ร้านทำอย่างเดียว

ข้อที่ห้าที่จะสามารถป้องกันตัวเองได้ก็คือ
ก็ร่วมมือกับงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องในการติดตามแก้ไขปัญหา
และถ้าลูกค้าธนาคารพบธุรกรรมอะไรที่มันผิดปกติ
เพื่อตรวจสอบและยืนยันความถูกต้อง
ซึ่ง เอ่อ จริงๆอย่างที่มินวินเคยบอกไปว่า
แอปธนาคารหรือแอปอะไรก็ตามที่เราใช้ในในมือถืออะ
มันจะมีให้ยืนยันตัวตนแบบสองชั้นนะคะ
แนะนำให้ทุกคนทำที่มันเป็นยืนยันตัวตนสองชั้นคือ
หมายถึงว่าเวลาจะทำธุรกรรมอะไรก็ตาม
มาที่มือถือเครื่องที่เราถืออยู่เท่านั้น อืม
ก่อนที่จะทำธุรกรรมต่างได้เราต้องเป็นคนกรอกใช่ค่ะ
อันนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าเข้าไปครั้งหนึ่ง
มันก็จะมีรหัสขึ้นมาให้ตัวเลขชุดหนึ่งหกตัวแล้วก็ใช้แค่รหัสนั้น
ถ้าเราเกิดกดออกแล้วกดเข้าไปใหม่รหัสนั้นจะเปลี่ยนไปแล้ว
คือมันเข้าได้แค่แบบครั้งละรอบเท่านั้น
ว่าเออแอปไหนที่มันไม่ปลอดภัยแอปไหนที่มันไม่ได้มาตรฐานหรือว่าอาจจะมีแฝงวาเวย์
แล้วก็ไปที่มีคนบอกว่าพี่มดอร่อยมาก
ไปที่ ตั้งค่าอันนี้คือป้องกันการถูกติดตั้งแอป
รีโมทดูดเงินหรือว่าควบคุมทางไกลนะคะไปที่การตั้งค่านะคะ
แล้วไปที่แอปพลิเคชันการตั้งค่าแล้วก็ไปที่แอปพลิเคชัน
จากนั้นกดจุดสามจุดมุมขวาบนค่ะ
ถ้าเราไม่สามารถเปิดดูเมนูนี้ได้คือถ้าเปิดไม่ได้หน้าจอมันจะเด้งออกไปที่หน้าหลัก
ว่ามือถือเครื่องนั้นถูกฝังแอปรีโมทดูดเงินไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วไปที่แอป ไปที่แอปนะคะ มันจะเป็นแบบโลโก้มันจะเป็นจุดๆสี่อันไปที่แอป แล้ว ก็กด จุดจุดจุดสามจุดที่อยู่มุม บน ขวาค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งที่สอง แบบนี้แอป อ๋ออยู่ข้างบน
ภาษาไทย คือ การเข้าถึงพิเศษ ภาษาอังกฤษคือ special access ถ้าคุณกดเข้าไปแล้วเข้าไปในนั้นไม่ได้ การ เข้าถึง พิเศษ

ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเข้าไม่ได้แล้วมันเด้งออก

ว่าเราถูกติดตั้งแอปนี้แล้ว

เมื่อกี้เนี้ยที่พูดไปเรื่องของ

น้อง น้องอะไรอย่างเงี้ย น้อง

มีคนส่งมาเยอะมากบอกให้มาสัมภาษณ์ให้มาคุยแต่ผมไม่เอาเลย
แต่ว่าพอดีน่าจะมีน้องคนหนึ่งซึ่งอยู่ในทวิตเตอร์
น่าจะเข้าใจผิดในสิ่งที่ผมพูด
ก็เลยไปแคปภาพของน้องคนนี้กับคุณแม่เนี่ยนะฮะ
ในเพจของโหนกระแสแล้วก็มาลงบอกว่า
ข่าวใส่ไข่เพจโหนกระแสจะรับผิดชอบยังไง

ถูกไหมฮะทางเราเองก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
เราไม่เคยลงเรื่องของเบอร์บัญชีไป
ว่าจะต้องไปไป เราไม่เคยนะฮะ บริจาคที่ไหน

ก่อนที่มานั่งด่าคนอื่นผมหมั่นไส้มากคนพวกนี้
เย็น กินก่อน ผมพูดจริงจริง

ชีวิตมันอยู่กันแบบไม่ได้
ซึ่งแบบเพื่ออะไรอะอืมเออ

ถ้าเจ๋งจริงนะจะเจ๋งแค่ในทวิตเตอร์
น้องมาเจอพี่ที่ไทยรัฐได้หรือช่องสามได้มายืนบอกตอน
หน้าพี่เลยว่าฉันคือคนที่ชื่อไร้ตัวตน แล้วคุณกำลัง
พูดถึงผมอยู่อย่างนี้ ผมอยากฟังกล้าหรือเปล่า ขอฟัง
แค่นั้นแหละนะ อย่ามาทำอะไรแบบนี้ เบาลงเบาลงเพราะว่า
เย็นเย็นดีกว่าตอนเนี้ย พี่เกลียดอะพี่เกลียดคนแบบเนี้ย นี่พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ ไปค่ะ เอาละโอเค
นะครับขอบคุณน้องไร้ตัวตนนะลบไปเรียบร้อย เออขอบคุณนะที่แบบยังรู้ว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะ ที่ลบออกไปนะขอบคุณนะแล้วก็อย่าพิมพ์อะไรแบบนี้อีกเลย ลบอย่างไว อืม
จริงสังคมมันอยู่ด้วยการพูดกันดีๆได้ หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเป็นยังไงพี่อะพร้อมรับฟังหมดอะไรที่มันไม่ถูกอะไรไม่ควร บอกพี่ได้พี่ไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้วพี่ฟังได้แล้วพี่ก็พยายามจะปรับปรุงแก้ไขให้ในสิ่งที่ไม่ถูก
แต่เรื่องบางเรื่องอะคุณต้องดูก่อนว่าเหตุและผลบริบทมันเป็นยังไงใช่หรือไม่ใช่ ถึงได้พิมพ์มาบอกแต่ไม่ใช่ใช้วิธีการด่าต่อว่า แซะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะเราเองก็แบบอยู่ในสังคมหมู่มากอยู่แล้วนะอันนี้ฝากเลยแล้วกันในทุกๆคนนะครับ แซะ
เอาไปดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ประเด็นของผัวสตาร์ทจักรยานยนต์จู่ๆล้มกองกับถนนนะฮะเมียเนี่ยโผล่เข้าไป
เออแต่มันไม่ใช่นะ
คนก็ห้ามกันใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่มันฮือฮาเหลือเกินนะครับ
แล้วก็ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากนะฮะ

ตอนหลงลงไปเนี่ยคิดว่าเมียเนี่ยโผล่ไปช่วยแน่ๆแต่เปล่าเลย

แล้วก็มีหญิงสาวเดินตามออกมาจากนั้นฝ่ายชายเนี่ยไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
ส่วนผู้หญิงนะครับก็เดินตามออกมาแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง

พยายามเหมือนกับสตาร์ทสตาร์ทสองครั้ง

เสียหลักแล้วเอ็นล้มลงไปนอนกับพื้นนะฮะ

หญิงสาวที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงเนี่ย
ก็รีบเดินไปเหมือนกับจะไปเป็นห่วง
ปรากฏไม่ใช่นะฮะกระทืบซ้ำแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ

หลังจากนั้นคนในร้านก็ออกมาห้ามปรามกันครับ

ตามไม่ติดละต้น นี่ หนึ่งแล้วไม่ติด อะมา อืม ใช่

ล้มล้มล้มล้ม เมียไม่
ทนแล้ว เอาลอง ทำไมถึงไปกระทืบเขา

เป็นสามีอะ อ๋อไปรับ ครับแล้วพอดีแวะร้านค้าพอดีครับร้าน
ร้านป้านะครับ ครับ ครับล้มครับแฟนเขาเรียกว่าผมเมามาผมเข้าไปซื้อของ แต่ก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยครับ อ๋อเออ แล้วเรา เราล้ม อ๋อ
ปากสันกันก่อนที่จะล้มใช่ไหม เออ อืม ครับ แล้วก็สตาร์ทรถ

แล้วเราหายโกรธกันหรือยัง

คืนนั้นแฟนก็มาขอโทษเลยครับ

ปรากฏทั้งหมดมันไม่ใช่คอนเทนต์นะ

มันคือเรื่องจริงไม่ได้สร้างคอนเทนต์
สาเหตุเพราะว่าผัวเนี่ยเหมือนกับเมาอยู่
แล้วเมียเนี่ยก็พยายามตามหาว่าอยู่ที่ไหน
ไปเจอว่าผัวอยู่ในร้านค้าแห่งนี้
ก็คิดว่าผัวเนี่ยเข้าไปซื้อเหล้าหรือไปซื้ออะไรมาดื่มอีกหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็เลยเรียกผัวบอกกลับบ้านได้แล้วมึง

ขึ้นไปเสร็จปุ๊บสตาร์ทสตาร์ทแล้วรถมันล้ม
เมียก็เลยคิดว่าผัวเมาจนกระทั่งประคองรถไม่ได้

ก็เลยโกรธแล้วคือเมาก็เมาอยู่แล้ว
และตามหาตัวก็ยากแล้วทำรถล้มอีก
ก็ต้องถูกสั่งสอนโดนลงโทษ

ผู้ชายด้วยกันผู้ชายมันตายนะลูกพี่เชื่อผม ท่านนักข่าวมันตายนะ แล้วมันมันจะมันจะเป็น ผูกอะไร
อาฆาตพยาบาทกันเพราะมันถือเป็นศัตรูนะเมีย ตีนเมียไม่เป็นไร แล้วเหตุการณ์แบบนี้สมควรเกิดไหม?
มันก็น่าจะเกิดเพราะมันต้องดูตัวพฤติกรรมผัวด้วย

ถ้าดีผัวคงไม่เมียไม่ไม่กระทืบหรอก

เห็นใจคนถูกกระทืบไง

ชอบที่ลุงบอกว่านี่ถ้าเมียเป็นผู้ชายเนี่ยถึงตายแล้วนะ
และถ้าตายไม่มีการจองเวรจองกรรมฆาตแค้นพยาบาท
แต่อันนี้เท้าเมียไม่เป็นไร
แล้วดูแล้วดูดิดูดูขนาดเท้าเมียดิ
เอาลองลองเปิดคลิปมาอีกทีนี่น้ำเว้ย

คือขออภัยเนี่ยคือนี่ดูดิ
แล้วเมียเนี่ยขอโทษผมขอผมขอโทษนะคุณเมีย

อันนี้คือไม่ได้บูลลี่นะขอโทษนะจริง
เนี่ยแล้วดูผัวที่ขาเล็กเห็นไหม

เขาบอกขาอ่อนนะตอนจังหวะสตาร์ทคือ

มันไม่ไหวจริงคิดว่าจะมาช่วย
โดนซะหน่อย มึงเตะซะหน่อย

บอกว่า ในโซเชียลบอกว่าทำไมผู้หญิงชอบใช้กำลังอะ เออ เราก็ต้องยอมเขาในบาง
ครั้ง แต่แหมคุณลุงเมื่อกี้ก็บอกเขาเห็นอกเห็นใจผู้ชายด้วยกัน

บอกว่าจากที่เมาเจอเท้าเมียเข้าไปได้

เขาบอกว่ามีสาวคนหนึ่งเนี่ยไปถ่ายรูปหน้าศาล
ปู่ปู่ที่คำชโนธค่ะ
เท้าซิดเหมือนผีนางรำ

กลางคืนเนี่ยฝันอีกเห็นผู้หญิงหัวขาด

กล้องปกติแสงปกติแต่เท้าเนี่ยซีด
เหมือนนางรำโบราณทาเล็บดำดำ ไหนวะ
ไหน รูปซ้าย
แสงและเงาหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม แต่ก็ ไหนดู เอาเอาข้อความลง
ขอขอบาลงหน่อยครับเอาบาลงหน่อย แต่ว่าอาจจะเป็นแสงก็ได้นะ ไม่แต่แสงแล้วมันจะดำขนาดนั้นล่ะ
แต่มันมีทาเล็บด้วยอะ แล้วนางรำสมัยก่อน แล้ววันนั้นเขาใส่ชุดนี้หรือเปล่า?
ขอดูอีกขอดู นี่ กางเกงกางเกงคนละตัว แต่เออกางเกงยีนคนละสิ่ง
แต่เสื้อคนละสีด้วย มันเทียบไม่ได้มันคนละวันกันอะ คือคนละสี
เออเทียบไม่ได้อันเนี้ย อ๋อเท้าปกติกับเท้า เท้าปกติกับเท้าวันนั้น
เออ เขาว่าอย่างนั้น มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่เราก็ไม่รู้ คนละวันไง
ทั้งที่ตัวจริงเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองไม่เคยทานเล็บ
ไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับเล็บเลย สาธุ ขอสาธุก่อนได้ไหม
อายุสิบแปดกับน้องแต้มเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดเป็นคนบึงกาล
เขาเปิดไปว่าแม่เมื่อวันเสาร์ที่สิบสี่ถูกหวยไหมล่ะ
มกราที่ผ่านมาพวกตนเนี่ยเดินทางไปแข่งรถวิบาก
ที่อำเภอบ้านดุงเนื่องจากเป็นวันเด็กแห่งชาติ
จากนั้นวันอาทิตย์ตื่นเช้ามาก็พากันไปคำชโนธ
เพื่อสักการะปู่ศรีสุโธย่าปฐุมมาเนื่องจากคนเยอะเยอะ

จึงพากันไปไหว้สารปู่พอไหว้เสร็จก็มาถ่ายรูป
โดยถ่ายรูปหมู่ก่อนจากนั้นก็มาถ่ายรูปคู่กันสองคน
พอถ่ายเสร็จพี่อิ๋วก็ทักว่าน้อง ทำไมน้องวิวเท้าซีดจัง
เล็บก็เป็นสีนำแล้วก็เท้าซิดคนเดียวทั้งรูปหมู่แล้วก็รูปคู่กับแฟน
วิวบอกว่าวันนั้นก็ทาเล็บอยู่นะแต่ไม่ได้สีดำขนาดในภาพตกใจมาก
จึงสอบถามแฟนว่าทำไมเท้าซิดจัง วันนั้นเราก็ไม่ได้ไปลบหลู่อะไรนะอืม
เสร็จก็พากันถ่ายรูปกันออกมา อย่างเมื่อคืนเนี่ย
ก็ฝันเห็นว่าเจอผู้หญิงหัวขาด เจอผู้หญิงหัวขาดยิ่งขนลุกไปกันใหญ่เลย อุ้ย
หนูก็ตกใจเลยค่ะ ที่เราตกใจคือขา ตรงเท้าหน่อยซีดใช่ไหม
ยังไงใช่ไหมครับได้แต่งภาพไหม
ไม่ได้แต่งครับ เนี่ย

เขาบอกเขาทาเล็บแต่ไม่ได้ดำขนาดนั้น
ไม่หรอกพี่ว่า แสง งั้นก็แสง ถ้าเขาทำ

เขาบอกว่าน้องวิวก็บอกวันนั้นก็ทาเล็บอยู่
แต่ทาเล็บไม่ได้ดำขนาดนั้น

เริ่มที่ฉันก่อนก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำกันคือ

เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำความสะอาดบ้านก็สามารถ
ทำตั้งแต่วันนี้ได้เลยมึงจะทำเรื่องมึงจะทำเรื่องง่ายให้เป็น
เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากกับอีหนุ่มเขาก็พูดถึงว่าวัน
เสร็จจากวันไหว้อะเขาห้ามทำความสะอาดมึงจะย้ำคิดย้ำทำให้มันเป็น
ยากทำไมบ้า อ่านต่อ ไม่คน คนมันไม่เข้าใจ มันก็แค่ถาม ถามด้วยไอ้
ก็ห้ามทำวันไหนกูก็เอ๊ะก็ห้ามทำก็ต้องหลังจากวันไหว้ก็ห้ามทำ
ไอ้ถามกลับอีก เออ ไหว้ยี่สิบเอ็ด หลังยี่สิบสอง ไหว้ไหว้วันไหนนะ ว่ายี่
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะห้ามกวาดบ้านถูบ้านห้ามทำงาน มึงจะ ยี่สิบเอ็ดล่ะ
ถามย้อนทำไมยี่สิบเอ็ดมันก็ทำไปสิมันไปทำบนหัวเธอถ้ามันไม่
ไปหัวเธอเขาก็ทำไปเข้าใจไหมอีหนุ่ม นี่คุณผู้ชม

ไม่ดีกูตายแน่นอนรูปเนี้ย

มิ้นต้องไปเปลี่ยนกระจกโทรศัพท์บ้างนะ
ฟิล์มอะแตก เออฟิล์มหนูแตกใช่
อะปิดเบรกก่อน พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ

เมื่อวานนี้เราสัมภาษณ์

กับประกาศยุติสถานะชีวิตคู่กับเอ็ดเวิร์ดนะฮะ
นักธุรกิจลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษเนี่ย
ที่จริงแล้วเขาก็บอกเขาแยกกันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ เป็นปีแล้วหลังเราจะเห็นว่าพอลล่าเนี่ย

ทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตร่วมกันกว่าสิบสองปี
บอลล่าและเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีลูกด้วยกันหมดสามคนนะฮะ
เขาก็บอกว่าพอลล่าเขาก็โพสต์ภาพวีดีโอของตัวเองอะ เป็นลงคลิปเต้นกับลูกสาว
ส่วนในไอจีสตอรี่ของพอลล่าเนี่ยเขาก็ลงคลิปวิดีโอจาก จากภาพยนตร์เรื่องรักต่าง
ที่เล่นกับฟิล์มรัฐภูมินานมาก พร้อมลงแคปชั่นว่า ยี่สิบ ปีผ่านไปไวมากรักจัง ค่ะ
ยี่สิบปีแล้วเหรอ ฮะ ยี่สิบปี ตอนนั้นตอนนั้นพอลล่าแบบสุดๆมากนะแล้วแบบเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบ
ทุกคนแบบใฝ่ฝันหมายปองแบบอะไรอย่างนั้นเลยอะ พอลล่าเทเลอร์ใช่ไหม อืม ยี่สิบปี ใช่ กันชัด
ปี เรื่องตายโหงไหมแม่ เออพร้อมๆกันชนกันน่ะ เมื่อก่อนตายโหง
หา เล่นกับคุณไอ้ใหม่จะ ดูเร็ว มึงมึงด่ามึงไปเสียเขาเสียเสียเสียเสียมั่ง เอาทำไมล่ะ เร็วเวอร์แบบไม่ต้องคิดเลยปุ๊บปุ๊บ
ยิง ยิง อีบัตรซบ ไม่อ่านแล้วข่าวเกิดเชิญค่ะข่าวต่อไปค่ะ
เอาเทล่าไอ้ทอล่าเทล่าอะไรนะ ทอล่า จบละเทล่าแล้ว

มันอยากฟังท่อนฮุกอะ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
นะช่วงนั้นน่ะ ปีนี้เธอต้องเตรียมเงินซื้อบัตรคอนเสิร์ต อ้ามีสิมีบัตรคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ อืมนะปาก มาปาก กลัวกลัวน้ำสาดหน้านะหนุ่ม ฉันเอาน้ำสาดหน้าเลยนะกระสาดหน้ากลางรายการไอ้หนุ่มเมื่อก่อนหอมจะมีใช่ไหม เก้าศูนย์ แปดศูนย์หรือเก้าศูนย์นะเหรอ ผมบอกเลยได้ไหมผมรู้ คุณ คุณพูดแบบ อ้าวคุณ มดดำ ที่บอกให้นะ มดดำพูดแบบนี้ ยังไงคนเขาก็รู้ คอนเสิร์ตที่ไม่คิดว่าจะมีเกิดขึ้นได้คนเขาก็รู้ ถูกไหม อะเอออืมอืม ฉันเอา น้ำสาด หน้าจริง แต่ตอน เนี้ยตอนนี้คนอยากดูพี่ม
ดำเอาน้ำสาดหน้าพี่หนุ่มนะ พูดมาขนาดเนี้ย หนุ่ม สาดนะบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนนะผมไม่เคยรู้เรื่องเลยนะ

ไปเดากับเรื่องผัวผัวเมียตีกันไม่ต้องมาเดาเรื่องฉัน

คอนเสิร์ตที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้

อะ ไปลิซ่า มันก็ต้องไม่เกิดขึ้นได้

อยู่ก็ดีก็เล่นบทใส่ซื่องง

ได้พี่พูด ยังไงอะ ก็ ฉันเพิ่งบอกเธอตั้งแต่ที่
มดดำยังไม่ได้พูดเลยยังไม่ได้บอกพี่เลย
หนุ่มตกใจไปเรื่อยนะจะดีอะ

เฮ้ยดูหน้าพี่มดดิพี่มดงอนแล้วนะพี่หนุ่ม

ผมคุณทำให้ผมเสียหน้ามากเลย

เอาอีกไหมล่ะอีกสักคดีปีหน้าจะไม่ต้องทำอะไรละขึ้นแต่ศาล
อาทิตย์หน้าพี่ก็ไปอยู่สามวันขึ้นศาลอีกแล้ว
จริงเหรอพี่หนุ่ม คดีเดียวกันไหม จริง วันไหนบ้างนะพี่นะวัน
พุธพฤหัสศุกร์สามวันเลย คดีเดียวกันเดือนหน้าเนาะ
ไม่ของพี่นี่ไปยาวสามวันเลยพุธพฤหัสศุกร์เลย ลาหมดเลยข่าวใส่ไข่โขนกระแสเรียกหมดไปหมดเลยพี่ ต่างจังหวัดเหรอ ก็ฉันบอกถึงยอมยอมไปเถอะ เสียเวลาขึ้นศาล อันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ คนละเรื่อง เรื่องอื่น ต่างจังหวัด
ไม่รวมนั่นนะไม่รวมที่แบบต้องไปเป็นพยานให้อีกนะ
เป็นพี่หนุ่มก็ก็ยุ่งเหมือนกันเนาะ ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเอมิลากับอะไรนะกับครูไพบูลย์อะก็ฟ้องกัน

เวลานะจริงแต่ก็ ไม่มีของฟรีเห็นไหมอยากจะดังก็ต้องแลกพี่หนิงเลยพี่หนิง ก็ช่วยเหลือ ไปดูหนิงปณิตาหน่อย
นิงปณิตา ไหนหนิงปณิตาที่ไหนอีกแล้วเธอ

ถ้าใครพูดให้ใช้สมองอย่าใช้ลิ้นประจานตัวเอง

ออกมาโพสต์ข้อความเดือดบนไอจี

แต่โดนหาเรื่องงงณจุดนี้
เมาโดนของผีเข้าหรือเพี้ยน
เขาถึงว่ากันว่าการพูดนั้น
ให้ใช้สมองไม่ใช้ปากเพียงอย่างเดียว
หากคุณคิดดีพูดดีและทำดี

ดังนั้นอย่าใช้ลิ้นประจานตัวเอง

มักจะรู้ตัวว่ามีสติเสมอ
ถึงได้ต่อแหลแบบเสมือนจริงทุกครั้ง

พยุงร่างเข้าห้องน้ำปวดพยุงแกเป็นอะไรเหรอปวด
ไม่ใช่อาจจะหมายถึงว่าปวดแบบเข้าห้องน้ำปวดปัสสาวะอะไรอย่างนี้เปล่า
ปวดฉี่ปวดจุดอ๋อปวดจุดพยุงร่างเข้าห้องน้ำ
แต่โดนหาเรื่องงงนะจุดนี้ เมาโดนของผีเข้าหรือเพี้ยน

ใครอะหลอกด่าเธอหรือเปล่าหนุ่มหลอกด่าฉันกับเธอหรือเปล่า
เข้าห้องน้ำแล้วเจอคนเข้ามาเหมือนแบบมาแซะเขา
ใช่หรอกนางคงจะเปรียบเสมือนคิดดีพูดดีทำ
คนที่ตอแหลมักจะรู้ตัวและมีสติเสมอถึงได้ตอแหลเสมอ
ใช้เสียงคำว่าตอแหลที่มองหน้าแม่นะ
ฉันย้อนกลับไปค่ะกระจกไม่เห็นเหรอลูก มันก็ย้อนลูก
ส่องกระจกดูตัวเองโลก หนุ่มหัวเราะเนอะ
วันนี้พี่หนุ่มดูอารมณ์ดีนะวันนี้พี่หนุ่มเจอพี่มดอารมณ์ดี
มันจะนอนป่ะวันนี้ไม่ได้นอนหลับกลางเย็นไง มันก็เลยมีอารมณ์
แต่ถ้าสมมุติลองนอนหลับบนรถมาสิก็ตายอะเพิ่งมาตื่นตอนห้าโมงสี่สิบห้าหกโมงสี่สิบห้าน่ะ ใครกัน
ด่าเธออยู่ไง เออไปละวันนี้สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ เรื่องอะไรอะ สวัสดีค่ะ